วันนี้นะคะเราส่งทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปถึงคฤหาสตำหนักของร่างทรงที่ถูกพูดถึงเยอะมากในโลกโซเชียลนะคะ
ก็คือร่างทรงเสด็จพี่สองพันยี่สิบเอ็ดโอ้โหคนพูดถึงกันเยอะ
ให้ทีมข่าวไปเปิดใจเลยนะคะเราไปคุยเลยว่าโอ้โห
ที่ใส่สร้อยใส่แหวนเครื่องประดับอะไรต่างนี่คืออะไรยังไง

ร่างทรงคนนี้เนี่ยนะใส่สร้อยทองพระเครื่องเต็มคอเลย
โอ้โหแล้วแต่ละอย่างเนี่ยดูสิมีหนังบันลังอย่างนี้โอ้โห
แล้วมีคนเนี่ยไปขอให้ดูดวง ไปขอโชคขอลาภ ไปให้ดูเรื่องของฮวงจุ้ยอะไรแบบนี้ค่ะแล้วตอนนี้ดังมากเลยนะแล้วเขาบอกว่าของสะสมของเขาแต่ละอย่างเนี่ยของร่าง ทรงคนนี้เยอะเดี๋ยวทีมข่าวของเราพาไปดูด้วยนะคะแล้วก็ในโลกโซเชียลบอกว่า ตำหนักประทับทรงอยู่ที่จังหวัดครับ อืม ครับกำแพงเพชร เราเลยให้ทีมข่าวของเราไปเลยคุณ อืม
ชาดาสิริคง โอ้โหแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นร่างทรงที่ จะจะรวยที่สุดหรือว่ามีทรัพย์สินเยอะที่สุดเท่าที่เคยเจอมาหรือเปล่า

คฤหาส ลองดูสิ เนี่ย
เขาบอกเป็นสิบล้านนะฮะ

ค่าครูบางคนเนี่ยให้ค่าครูเป็นล้านก็มีนะฮะ
คนก็เลยโพสต์โซเชียลไงคะว่าสรรพากรตรวจหน่อยดีไหม
ว่าเออถูกต้องอะไรยังไงเสียภาษีหรือเปล่าอย่างนี้ไงคะ
ถ้าเป็นร่างทรงสักคนหนึ่งเราก็พอเข้าใจนะร่างทรงนะเราก็เจอข่าวเยอะแยะ
แต่ร่างทรงเสด็จพี่คนนี้เนี่ยโอ้โหอะไรจะมีคนเขารับนับถือศรัทธาแล้วก็แบบ

จ่ายเป็นหลักล้านนะคะแล้วดูตำหนักของร่างทรงเองสิคะครับ
ก็คือบ้านเลขที่ เก้าสิบสามทับห้า หมู่ สิบหก ตำบลเทพนคร อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
และผู้ที่เป็นร่างทรงนะคะที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล ครับ
ชื่อว่านายอาเดียวเมืองช้างอายุสี่สิบเอ็ดค่ะ
นี่นะคะเดินคุยกับคุณสุชาดาทีมข่าวของเรา
นายอาเดียวบอกว่าผมเคยเป็นร่างทรงอาม่ามาก่อน

เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ ร่างทรงอาม่าเป็นยังไง
ลักษณะก็คือก็เป็นร่างทรงธรรมดา
ไม่ได้มีการแสดงอภินิหารอะไร
ก็จะมีวิญญาณอาม่ามาเข้าสิงร่างตอนทำพิธี
อาม่าก็จะมาเข้าสิงก็ต่อเมื่อมีคนที่เดือดร้อน
มาขอความช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงาน

ตอนนั้นตอนเป็นร่างทรงอาม่าเมื่อปีสี่ศูนย์
ค่าครูแค่คนละสามร้อยนะ
แล้วที่ในโลกโซเชียลแชร์กันว่าโอ้โห
ค่าครูตอนนี้เป็นล้านล้านเนี่ยคนยอมจ่ายหลักล้าน
จริงหรือเปล่า นายอาเดียบอกไม่จริงนะคะไม่จริงค่ะนายอาเดียวบอกว่า
ก็ตั้งแต่ปีสี่สิบมาจนถึงปีสองพันห้า
เลิกรับร่างทรงมาห้าปีแล้วนะคะ
ลูกศิษย์ที่นับถือจะเรียกว่าอาม่า
ยังเรียกอยู่ ยังเรียกว่าอาม่านี่ค่ะปีสี่ศูนย์เคยเป็นร่างทรงอาม่า
ปีห้าแปดเลิกเป็นร่างทรงปัจจุบันนี้ถามว่าทำอะไรเออ
ปัจจุบันนี้เขาบอกว่าเขาทำธุรกิจเนี่ยจิเวอรี่
เขาขายของทุกอย่างยี่สิบบาทในร้านนะคะที่จังหวัดจันทบุรี
แล้วเขาก็ไม่ได้โอ้โหรับร่างทรงอะไรแล้วแต่สิ่งที่เขารับทำก็คือ
จัดพิธีไหว้ครู อ๋อ อันนี้จะมีทุกปี ปีนี้กำหนดจัดวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์
ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ภาพที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลอะค่ะนายอาเดียวบอกว่าโอ้
ใครบางคนคนบางกลุ่มจะมาดิสเครดิตผมหรือเปล่า
อาจจะเป็นกลุ่มร่างทรงกลุ่มอื่นหรือกลุ่มคนที่เคยมาขอเงิน
แต่ไม่ให้เงินก็เลยไม่พอใจก็เลยไปโพสต์ประจานหรือเปล่า

คือเขาบอกว่าตอนนี้เขาก็ทำธุรกิจของเขานั่นแหละ
ใช่ค่ะเขาทำธุรกิจอย่างอื่นเขาบอกแบบนี้
นี่เขายินดีเปิดบ้านให้ดูเปิดข้อมูลต่าง

เขาเล่าให้ฟังแบบทีละภาพทีละภาพ

ภาพแรกค่ะที่ถูกกล่าวหาว่าแต่งตัวเลียนแบบพระมหากษัตริย์

และพิมพ์ใต้ภาพว่าทรงพระเจริญ
ภาพนี้นายอาเดียวบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ไปเป็นประธานทอดกระถิ่นที่วัดหนึ่ง
ซึ่งทางวัดจัดสถานที่ต้อนรับ

แล้วก็แต่งตัวตามความชอบ
เดี๋ยวรอครู่เดียวสำหรับภาพแรกนี้นะคะ

คือนี่ค่ะก็แต่งตัวตามความชอบ

ใส่รองเท้าหัวแหลมเหมือนลิเก
มีผู้ชายนั่งอยู่ข้าง

อย่างที่ถูกกล่าวหาในโลกโซเชียล

จีนชุดนี้ก็ชี้แจงว่า

ถูกกล่าวหาว่าประทับร่างทรง

แต่งชุดจีนเป็นตัวแทนของอาม่า
เพราะทุกวันนี้ลูกศิษย์ลูกหายังเรียกว่าอาม่าอยู่
เพราะเคยเป็นร่างทรงอาม่าเมื่อปี๔๐

ภาพนี้ในโลกโซเชียลก็บอกว่า

นายอาเดียบอกโหเหลวไหลมาก
ไม่จริงเลยไม่มีหรอกจะมาร่างทรงแม่ย่ายูนิเวิร์ส
เป็นแบบเหมือนลิเกสวมมงกุฎเพื่อถ่ายภาพเล่นเท่านั้นนะคะแล้วก็จะมีภาพเงินในถาดเยอะๆอะค่ะ
ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเงินค่าครูและค่าครูทีเนี่ยโอ้โหเป็นหลักล้าน
นายอาเดลยืนยันว่าเงินที่อยู่ในถาดที่อยู่ในภาพที่แชร์กันมันไม่ใช่หลักล้าน
คือเงินจำนวนสามแสนบาท เป็นเงินที่ได้มาจากการถูกลอตเตอรี่ค่ะ ครับ
แล้วก็มีภาพที่ไปถ่ายกับเด็กนักเรียนนะคะ
ก็ถูกกล่าวหาว่าโอ๊ยไปมอมเมาเยาวชนหรือเปล่า
อันนี้ยืนยันว่าไปมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน
แล้วก็ถ่ายภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกคือแจกแจงหมดเลย

ท่านผู้ชมครับส่วนของตกแต่งในบ้านเนี่ยที่อ้างว่าเป็นตำหนัก
เป็นที่ประทับร่างทรงเนี่ย
นายอเดียวบอกว่าเดี๋ยวยินดีเปิดให้ดูเลยนะครับ
ได้พาคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราเข้าไปดูนะครับ

เป็นแค่การตกแต่งห้องตามความชอบส่วนตัว
นี่ฮะพาเข้าไปดูด้านในเลยนะครับ
อย่างเช่นเรื่องของห้องโถงชุดโต๊ะรับแขก
ก็มีรูปปั้นเทพเจ้าของจีนจัดตกแต่งรอบห้อง
อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวเขาก็ทยอยซื้อมาแต่ง
นี่ฮะก็เขามีธุรกิจเขาก็ซื้ออะไรของเขามาเขาบอกใช่ไหมฮะ
แกะสลักไม้ลายไม้เป็นผู้หญิงในวันคดีไทย
รูปปั้นพระปางลีลารูปปั้นพระสุพรรณกรยารูปปั้นตายาย
อันนี้ก็เป็นงานจากเมียนมานะ
พอไปเห็นที่ไหนมาชอบก็ซื้อมาตกแต่งบ้าน
นี่ฮะ ที่คนไปบอกโอ้โหมีรูปปั้นสะสมรูปนั้นรูปนี้
รูปหล่อสำริดสมเด็จพระนเรศวร หลวงปู่เคลือบเกจิอาจารย์ในพื้นที่
สมเด็จพระเจ้าตากหรือว่าไอ้ไข่วรรณคดีสัตว์ในป่าหิมพานที่ตกแต่งรอบพื้นที่บ้าน
ก็คือความชอบส่วนตัวไม่ใช่ความเชื่อห่วงจุ้ยอะไรยังไงทั้งสิ้น
ไปไหนเห็นว่าตรงไหนสวยตรงไหนชอบก็ซื้อมาก็แต่งให้สวยงามในพื้นที่บ้าน
ซึ่งพื้นที่ทั้งหมดหกไร่สองงาน

นอกจากนี้นะฮะที่เขาพาเราไปดูบริเวณบ้านทั้งหมดนะครับ
บริเวณหลังบ้านเนี่ยขุดสระน้ำติดตั้งน้ำผู้เลี้ยงหงเอาไว้สี่ตัว
เลี้ยงหงนะฮะขุดสระน้ำเลี้ยงหงเอาไว้
เป็นหงขาวสองตัวหงดำสองตัว
ตัวหนึ่งก็ห้าหมื่นบาทนะ
ซึ่งก็ซื้อมาเลี้ยงก็เพราะความชอบ
รวมถึงสุนัขที่เลี้ยงนะ
ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นอะไรที่เบตันเมสตี้

นี่หงนี่หงนะฮะมีสี่ตัว
หงขาวสองตัวหงดำสองตัว

มีสุนัขอีกนะอันนี้หงนะฮะ

ก็บ้านเขาหกไร่สองงานอะ นะฮะ อืม

ที่ซื้อมาตัวละสามหมื่นห้าชาว

เขาซื้อมาตัวละสามหมื่นห้าเท่านั้นเองนะครับ

ของใช้ส่วนตัวนะฮะ
ราคาแสนกว่าบาท สามสี่ ใบ

อีกหกสิบห้าบาทนะ

น้ำหนักทองอีกหนึ่งเส้นก็ซื้อเก็บเอาไว้
เวลามีงานไหว้ครูเขาก็ออกมาใส่

เวลาที่ราคามันขึ้นก็ขาย
ก็เอาเงินมาเก็บอะไรประมาณอย่างนี้

นายอาเดียวยืนยันกับเรานะครับบอกว่าเห็นได้ชัดเจนว่า
เพจหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่

มีการแชร์มีการโพสต์ไป

เดือดร้อนยังไงคนทัก

เหยียดเรื่องเพศอะไรพวกนี้ก็มี

ก็มีนะบางคน

มิจฉาชีพหลอกลวงคนอื่นก็มี
เดี๋ยวฟังเขาหน่อยนะครับ เมื่องานไหว้ครูเมื่อประมาณสักน่าจะประมาณปีที่แล้ว ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเป็นงานงานไหว้ครูปีที่แล้ว เราแต่งเป็นองค์สมมุติเป็นอาม่า เราก็เลยจะต้องแต่งตัวเป็นอาม่าออกมาไม่ใช่เง็กเซียนฮ่องเต้หรือไม่ใช่ว่าเจ้านู้นเจ้านี้ นะฮะ เนี่ยนะฮะ แล้วก็ เราทรงไม่ได้หรอกทุกองค์

เพราะว่ามันเป็นการกระทำของพวก

พอเราจัดไหว้พระเจ้าตาก

เราก็เลยซื้อสองแปดไป

พี่จะให้ไหม พี่คิดไหม ทุกคนคิดหมดแหละไม่ต้องล้านอะห้าพันก็คิดละ
สามพันก็คิดละ ไม่มีใครให้
อะ ตัวเราคิดว่าน่าจะเป็นคนกลุ่มไหนคะที่ที่คิดไม่ดีกับเรา
อาจจะเป็นพวกร่างทรง หนึ่งกลุ่มละ นะฮะ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คงอาจจะเป็นพวกที่แบบประมาณว่า
มาขอความช่วยเหลือเราแต่เราแบบปฏิเสธไป
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับเพื่อนของนายอาเดียวด้วยนะฮะ
ค่ะ อ่าอย่างคนหนึ่งชื่อนายถาปนพงศ์นะฮะอายุสามสิบเก้า
บอกว่าเนี่ยมีกลุ่มคนที่อิจฉาพยายามดิสเครดิตเพื่อนเขา
เนื่องจากคงเห็นว่าเพื่อนเนี่ยรวยชีวิตดีทำธุรกิจอะไรก็ดี
โชคลาภไม่ขาด ซึ่งที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้
เขารับร่างทรงแล้วก็ช่วยเหลือคนมาเยอะนะปัจจุบันเนี่ย
แต่ว่ายังจัดพิธีไหว้ครูอยู่นะครับก็มีคน
ที่นับถือกันมาทำบุญด้วยกันเงินค่าครูจำนวนหลักแสนหลักล้านที่พูดกันไปเนี่ยก็ไม่ได้จริงเลย
เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกแหมคนมาดูดวงมาเสริมบารมีต้องจ่ายเงินเป็นล้านเนี่ย
ใครจะมาตอนนี้สงสารเพื่อนเขามากนะฮะที่ถูกใส่ร้ายให้เสียหาย
พี่จับเขาเนี่ยสวมเอามงกุฎใส่ไปที่มันสวยดีแกล้งเล่นกันไงแค่นั้นเอง
ก็ถ่ายรูปออกมาก็แค่นั้นไม่ใช่แบบเป็นอะไรเลยก็งงว่ามึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ไปพูดถึงขนาดนั้นไม่ใช่ไปกับพี่นะพี่ไปดูเขาวันนี้พี่เขาตามพี่ไปไง
บ้าบ่อ มันปัญญาอ่อน
ท่านผู้ชมครับคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ได้ตามไปเจอผู้ชายที่นั่งข้างในพิธีไหว้ครู ซึ่งปรากฏว่าน้องเนี่ยเป็นนักเรียนชั้นม หก
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่สุโขทัยนะครับชื่อน้องขจรศักดิ์นะฮะ
อายุสิบเก้าปีน้องบอกกับเราว่านายอาเดียวเนี่ยเดินสายทำบุญจนเป็นที่รู้จัก
ก็เลยติดต่อมาขอทุนน้องเขาขอทุนมาเพื่อทำเสื้อสตาฟกีฬาสีของโรงเรียน
แล้วนายอาเดียวเนี่ยเขาบริจาคช่วยมาเป็นเงินสามพันบาท อืม
หลังจากนั้นเมื่อมีการจัดพิธีไหว้ครูเนี่ยน้องเขาก็เดินทางมาช่วยงานเพื่อเป็นการตอบแทน
แล้วก็มีภาพหลุดออกไปมีคนถ่ายออกไป แล้วก็หาว่าน้องเขาแบบเป็นนุ่มบำเรอ
อะไรอย่างเงี้ย ที่บอกไปนั่งอยู่ข้าง ซึ่งน้องเขาบอกไม่ใช่เลย
ไม่มีครับส่วนมากที่มาอยู่ในงานก็คือแบบเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่แบบเคารพบูชาอย่างนี้ครับ
ก็คือมาช่วยกันมาช่วยกันแล้วก็ไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่ข่าวออกไปครับ
อย่างตัวผมเลยที่ผมได้รับคือทักมาหาพี่เขาคือแบบอยากได้เสื้ออย่างนี้ครับ
จากจัดกีฬาสีเงี้ยครับเราไม่มีสปอนเซอร์เราก็ทักมาหาพี่เขาพี่เขาก็ให้ผมครับ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะ
ชาวบ้านก็บอกว่าอเดียวเนี่ยรับร่างทรงอาม่าจริงแต่หลายปีแล้ว
เธอก็เคยไปขอความช่วยเหลือให้ดูให้หน่อยว่าลูกสาวไปทำงานต่างประเทศจะดีไหม
ค่าครูตอนนั้นให้ไปก็สามร้อยจริงก็ให้ไปตามศรัทธานะคะ
ตอนนั้นทำพิธีพออาม่าเข้าทรงนายอาเดียก็พูดเป็นเสียงเหมือนคนแก่
แล้วก็แนะนำว่าถ้าลูกสาวไปต่างประเทศจะดีซึ่งตอนนี้ลูกสาวเธอไปอยู่ต่างประเทศก็ดีจริงๆค่ะ
ในมุมที่เห็นเขาก็ไม่ได้ไปหลอกลวงใครนะเขาก็เป็นร่างทรงที่ใครมาเขาก็จะดูให้
ก็ไม่ได้ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ปีปีก็ก็ทำให้ชาวบ้านตามหมู่บ้านก็แฮปปี้ดี
เขาก็ไหว้ครูเดือนกุมภาก็จะมีลิเกมีอะไรให้ดู มีลูกศิษย์ลูกหามาทุกวันเลยไหมเยอะไหม
ถึงขั้นมาทุกวันแล้วก็มาเยอะถึงขนาดนั้นนะ ก็ตามบ้านนี่ตามหมู่บ้านเราเองก็มีมั่ง
เพราะฉะนั้นก็ที่เขาชี้แจงกับเรานะ ใช่นายอาเดียก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องกับเพจดังที่แชร์เรื่องราวของเขาผ่านโลกโซเชียลอะค่ะ
แล้วก็ใครคอมเมนต์ใครแชร์ทำให้เสียหายเนี่ยเขาเอาเรื่องหมดนะ
บอกว่าเดี๋ยวไปแจ้งความวันพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยนายอาเดียบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่ถูกดิสเครดิตในลักษณะแบบนี้
เขาก็ยืนยันว่าเขาก็ทำธุรกิจของเขาร่ำรวยของเขาซื้อข้าวซื้อของสร้างบ้านของเขา ใช่ค่ะ